สถาบันคู่อริ เราได้ยินคำคำนี้กันมานานมากแล้วนะคุณผู้ชม
ในสังคมไทยเรา เฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยมีเรื่อง
นี้เกิดขึ้นเนี่ยถึงสองข่าว อันนี้ยังไม่นับรวมเฉพาะเรื่องที่
ไม่เป็นข่าวอีกนะ เรายังไม่รวมอีก แล้วคำว่าองค์กรอาชญากรรม
คุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้กันบ้างไหม แล้วคำว่าองค์กรอาชญากรรม
มันเกี่ยวอะไรกับเด็กช่าง มา เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง
เมื่อช่วงต้นเดือนครับมันมีเรื่องของเหตุที่มีนักศึกษาจากสถาบัน
อุเทนถวายขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ ที่ถูกไล่ยิง
เสียชีวิตแถวคลองเตย มีหนำซ้ำนะครับ
ยังมีครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวนั้น ที่กำลังจะเดินมา
น่าจะน่าจะมาเข้าเวรแหละเพราะว่าวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันหยุด
เป็นช่วงสายวันหยุด ก็ถูกลูกหลงเสียชีวิตด้วย
ในจุดเกิดเหตุเดียวกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจุดและเวลาที่มีประชาชนเนี่ย
มาเดินอยู่ริมถนน ซึ่งเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตลาดคลองเตย
เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นแหล่งชุมชนที่เกิดเหตุขึ้น เป็นประชาชนบริสุทธิ์ที่เดินผ่านไปผ่านมา
ใช้คำว่าเป็นจำนวนมากก็คงไม่ผิดนัก หลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งต้องบอกว่าเขาวางแผนกันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในพื้นที่ของทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็รอบปริมณฑลเนี่ยนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่วางแผนเนี่ยเขาก็วางแผนจนกระทั่งไปเจอเส้นทางที่ทางด้านคนร้ายเนี่ยนะครับขี่จัก
กรยานยนต์หลบหนี นอกจากนี้มันยังพบเรื่องของการกลบเกลื่อนร่องรอย ที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามจับได้ง่ายๆ เช่นอะไรบ้าง มันมีการเปลี่ยนสีรถจักรยานยนต์จากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน หลังจากก่อเหตุก็มีการเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย แล้วก็เหมือนมีการไปวางเป้าหลอกเอาไว้หวังว่าจะให้ตำรวจเนี่ยหลงทางหลงประเด็นหลงทิศทางการ
แล้วก็ยังพบว่ามีคนร้ายอีกหลายคนและหลายกลุ่มที่ช่วยเหลือผู้ต้องหากลุ่มนี้อยู่
ล่าสุดข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มละเอ่อกลุ่มลับ ที่รวมตัวคนเหล่านี้อยู่
เบื้องต้นเฉพาะที่มีข้อมูลอยู่ตรงนี้คือ แปดสิบ กว่าคนที่อยู่ในกลุ่มลับกลุ่มนี้
เบื้องต้นครับ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็สามารถที่จะรวบตัวผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้จำนวน แปด คน
ซึ่ง ตำรวจเขามีหลักฐานยืนยันได้ว่าเป็นกลุ่มคู่อริต่างสถาบัน ที่เกิดเหตุขึ้นที่คลองเตยอย่างที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ทีนี้พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจล่ะว่ายังไงบ้าง
ทางด้านของ พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เขาจะพูดถึงเรื่องนี้ ว่ายังไงบ้างครับ
กลุ่มบุคคลที่ลงมือเนี่ยมีการถอดรูปแบบแผนประทุษกรรมในครั้งก่อนๆว่าลงมือแล้วทำอย่างไรแล้วรอด ทำอย่างไรแล้วถูกจับกุม
ตอนนี้ มีบางคนในกลุ่มนั้นเองที่อยู่ในกลุ่มเองเนี่ย รู้สึกไม่สบายใจนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ ทำให้เรารู้ว่ากลุ่มบุคคลนี้ นะครับเขามี การปฏิบัติการอย่างไร
มันเป็นรูปแบบการพัฒนาของกลุ่มคนกลุ่มบุคคลนี้ กลุ่มคนร้ายนี้ อันนี้ต้องบอกว่าเราต้องบอกว่าเป็นคนที่พ้นสภาพ คนที่ได้มาได้ตัวมาเนี่ยครับเป็นมีสภาพเป็นยังอยู่ในสถานศึกษาเนี่ยเพียง ไม่กี่คนเอง ที่เหลือคือบุคคลที่พ้นสภาพแล้วนะเราไปสร้างโลกเสมือนขึ้นมา เอาตัวเองตั้งเป็นแกนนำอยู่ในกลุ่มโลกเสมือน แล้วก็ให้คนที่อยู่โลกความเป็นจริงเนี่ยออกไปลงมือ
ไม่ได้มีการเรียนหรือไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งครับ คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เขาก็ไปสืบทราบจนกระทั่งรู้ว่ามันจะมีแกนนำขึ้นมา ในกลุ่ม แกนนำเนี่ยก็จะคอยทำหน้าที่หาเช่าที่พักอาศัยแล้วก็มาซ่องสุมรวมกัน จะสร้างกลุ่มนักเรียนนักเลงกลุ่มนี้ขึ้นมา แล้วก็จะคอยดึงเอานักศึกษาจากสถา
เพื่ออะไรเพื่อมาเป็นแนวร่วมแล้วก็เป็นการสร้างตัวตนของกลุ่มตัวเองขึ้นมา
นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ยังมีเรื่องของการนำภาพ ผู้ที่เสียชีวิต
คือจะเป็นทั้งผู้ที่ เป็นรุ่นพี่ในสถาบันเดียวกันที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ บางข้อมูลก็บอกว่าเป็นภาพของของเหยื่อ เอามาติดเอาไว้แบบนี้ เพื่ออะไร
เพื่อเป็นการปลุกใจให้ฮึกเหิมในการก่อเหตุในแต่ละครั้ง
ต้องบอกว่า แนวคิดแบบนี้เนี่ยคือเป็นแนวคิดของคนกลุ่มนี้ที่สร้างตัวตนขึ้นมาในโลกเสมือน อันนี้เป็นคำพูดจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ทีนี้ครับ เราคงเคยได้ยินหลังๆมาเนี่ยเราต้องได้ยินกันบ่อยๆ คำว่าถอดบทเรียน จากหลายๆเหตุที่มันเกิดขึ้นทีทีทีทีมาในช่วงหลังๆเนี่ยนะ
ถอดบทเรียนอันนี้เป็นคำของทางเจ้าหน้าที่ ส่วนกลุ่มนี้เขาก็มีคำคล้ายๆกับการถอดบทเรียนเหมือนกันแต่ผมไม่อยากใช้ คำนั้นอะมันดีเกินไป
เป็นการถอดรูปแบบนะครับเป็นการถอดรูปแบบของการก่อเหตุในแต่ละครั้ง ถอดรูปแบบมาเพื่ออะไร
การถอดรูปแบบในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ เพื่อ เรียนรู้และก็พัฒนาการหลบหนีในครั้งต่อๆไป
หรือในการก่อเหตุครั้งถัดๆไป เช่น ทำแบบไหนครั้งนี้แล้วถูกจับ
ครั้งต่อไปเอารอยช่องโหว่ตรงนี้มาอุด แล้วก็จะได้ก่อเหตุในแบบที่หาตัวจับยากขึ้น
หรือทำแบบไหนแล้วรอดก็จะพัฒนาในจุดที่รอด ออกไปแตกต่อยอดออกไปให้ ตำรวจทำงานได้ยากมากขึ้น
อันนี้มันพัฒนาไปถึงขั้นนี้กันแล้วเหรอ?
ก็คือเป็นการหนียังไงไม่ให้ตำรวจตามรอยได้ล่ะว่าอย่างนั้นเถอะ
ไปที่ทางด้านของผู้บังคับการกันบ้างครับ ผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
เขาว่ายังไงบ้างเรื่องนี้ ทางด้านของผู้บังคับการเขาก็บอกนะครับว่าประเด็นนี้เนี่ย
เป็นประเด็นที่มันเกินกว่าคำว่าองค์กรอาชญากรรมละ โอ้โห ถ้ามันเกินกว่านี้
ผมก็ไม่รู้จะหาคำไหนที่มาเปรียบเทียบแล้วนะท่าน เกินกว่าคำว่าองค์กรอาชญากรรมละอันนี้
มันยิ่งใหญ่ มันยิ่งกว่าในหนัง มันไม่ใช่แค่การแว้นมาก่อเหตุแล้วจบแว้นแล้วก็ไป
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันมีการวางแผนมันมีการวางพล็อตเรื่อง
มันมีเรื่องของการวางตัวว่าก่อนลงมือใครจะเป็นคน train มีรุ่นพี่เข้ามาคอย train
มีกองทุนเอาไว้ซื้ออุปกรณ์ในการก่อเหตุ มีเรื่องของการจ้างทนายมาสู้คดีด้วย
นี่ตรงนี้ที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะพัฒนาต่อยอดออกไป ผมไม่ได้ชมนะ
อันนี้ผมพูดถึงเป็นในแง่ของการพูดตามเนื้อผ้าตามเนื้อความที่มันเกิดขึ้น
แล้วพอไปเรื่องมันไปถึงโรงถึงศาลปุ๊บเขาก็จะแห่กันไปนั่งฟังว่าตำรวจว่ายังไงบ้าง
ไม่ได้เป็นการไปกดดันตำรวจ ไม่ได้เป็นการให้กำลังใจกับเพื่อนผู้ก่อเหตุด้วยกัน
ไปฟังเพื่ออะไร หาช่องโหว่ไง ว่า มีช่องโหว่ไหน ที่ครั้งเนี้ยโดนจับ
โอเคไปฟังแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าไอ้ช่องโหว่ตรงนี้ก็จะถูกอุด มันไปกันถึงขนาดนี้ละ
ล่าสุดคุณผู้ชมกลุ่มผู้ต้องหาเบื้องต้นนี่ก็ยังให้การภาคเศษนะ
แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขณะที่ก่อเหตุมีการแต่งกายด้วยด้วยชุดที่ค่อนข้างรัดกุม แล้วก็มีการสวมหมวกกันน็อกปิดบังอำพรางใบหน้า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะต้องใช้วิธีการตรวจหา ดี เอ็น เอ ในจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะมาหาหลักฐานใช้เป็นหลักฐานต่อไป
มันไม่ใช่เรื่องของเด็กช่างตีกันอย่างเดียวแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่ายังไง คิดว่าเรื่องของเด็กช่างตีกันเนี่ยมันขยายวงไปจนถึงเรื่องของคำว่าองค์กรอาชญากรรมแล้วหรือยัง
หรือคุณผู้ชมคิดว่ามันขยายไปถึงตรงนั้นแล้วมันไปถึงตรงไหนแล้ว คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเรื่องนี้เรายังต้องตามกันต่อ แล้วก็หวังว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จะสามารถกวาดล้างเรื่องเหล่านี้ให้หมดจากสังคมไทยไปได้โดยเร็วนะครับ